มีเหตุการณ์รถกระบะไปชนกับรถจักรยานยนต์
หลานแขนหักเลยก็อุ้มกันอยู่ที่เกาะกลางถนน
แต่รถกระบาดจอดอยู่กลางถนนเลย
ไม่เห็นหรือยังไงก็ไม่ทราบชนโครมเลย

มาจากกล้องของคันที่ไปชนนี่แหละอันนี้อีกมุมหนึ่งนะอันนี้เป็นภาพจากมือถือดูนะฮะ
นี่ครับ คือรถเก่งเขา เหมือนจะไม่เห็นนะ
น่าอาจจะ ไม่รู้จะพูดไง เออคือมันก็จอดอยู่กลางถนนกลายเป็นเหตุการณ์ซ้ำซ้อนไปเลย
เบรกไม่ทันหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ดูจากกล้องหน้ารถของรถเก่งสีแดงก็มาเร็วเหมือนกันนะ
อาจจะไม่ทันระวังว่าอยู่ทำไมมีรถกระบะมาจอดอยู่แบบนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็คนขับเนี่ยชื่อว่านายวินัยฮะก็ขับมาด้วยความเร็วเหมือนกันแล้วก็พุ่งชนเข้าไป
รถกระบาดเนี่ยนายอำนาจเป็นคนขับนะเขาจอดอยู่เปิดไฟฉุกเฉินอยู่อันนี้มันช่วงโค้งท่าไข่นะคุณผู้ชม
ถนนสิริโสธรอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะก็เมื่อเช้านี้เองครับนี่โอ้โหทิ่มไปแบบนี้เลยนะกระบะเขาจอดอยู่เพราะว่ากระบะเนี่ยเพิ่งไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่มีนายวิษณุนะกำลังขี่พาหลานชายอายุเพียงสิบขวบไปโรงเรียน
หลานเนี่ยแขนหักแล้วก็มีแผลถลอกนะฮะทางด้านของนายวิษณุเองก็กำลังขี่รถไปแล้วแล้วก็มาประสบเหตุแบบนี้ใช่ไหมพอชนก็บาดเจ็บกันนะฮะก็เลยไปอุ้มหลานอยู่บนเกาะกลางถนนโชคดีนะที่อุ้มหลานออกไปแล้วอยู่ที่เกาะกลางถนนไปปฐมพยาบาลนะรถกระบะเขาจอดอยู่
ระหว่างนั้นนะฮะก็เห็นแล้วอยู่ๆรถเก๋งสีแดงก็มาเลยครับหลุดโค้งมายังไงก็ไม่ทราบนะฮะก็ชนโครมเข้าไปคุณผู้ชมนะก็เลยรีบเปิดประตูไปให้คนในรถได้ออกมามีอยู่สามคนนะฮะทุกคนก็มึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์แรกยังไม่ทันได้พาคนเจ็บไปโรงพยาบาลก็มีคนเจ็บอีกเล็กน้อยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะล่าสุดทุกคนจากสองเหตุการณ์นี้ก็ปลอดภัยดีนะฮะเน้นย้ำขับรถ